นี่ครับคลิปนี้นะครับ มากกว่านั้นครับมีตัวช่วยจะเป็นอย่าง
ไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ นี่คือเทคนิคการนับเลขของเด็กน้อยสมัยนี้แปลกแต่จริงครับ
ข้างล่างเท่าไหร่ครับ ข้างล่างสี่ข้างบนละครับ เป็นเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ สี่ครับ สิบครับสี่
แม่คุณน้องเปิดถุงเท้านับเลขกันเลยนะครับ

นี่คือสองกุมารจีนพี่น้อง
เอกลักษณ์โดดเด่นก็คือที่ทรงผม
กับความตุ้ยหนุ้ยน่ารักแม่

เด็กวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า

การออกแบบโต๊ะอเนกประสงค์วางไปแบบนี้
ถ้าพื้นที่แคบจะเป็นอย่างไรปั๊บแบบนี้เลยครับ
แม่ไอเดียดีงามคุณผู้ชมครับ
หมอลำสายแข็งเด็กกะล่อนสอสุมาลี
ที่เป็นทั้งนักมวยในเวลาเดียวกัน
จะซ้อมลำหรือจะซ้อมมวยก่อนครับคุณพี่
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ